นะคะเวลาท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจ

อย่างเช่นพวกต้นโพต้นไม้ศักดิ์สิทธิ

มีเรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์เกี่ยวกับต้นโพอายุกว่าร้อยปี
หลายคนเล่ามาว่าถ้าใครไปตัดต้นโพนี้นะมีอันเป็นไปหมดเลยค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูภาพต้นโพต้นนี้ เห็นไหมมันเป็นต้นลำต้นที่ใหญ่มากนะ
แต่ตรงยอดมันเนี่ยมันเหมือนกิ่งก้านสาขาเล็กอยู่
เหมือนเคยโดนตัดมาก่อนแต่มันก็ยังเกิดยังงอกออกมาใหม่
คุณชิสา ไปดูกลางวันไปได้นะ แต่ตอน กลางคืนไม่ไปแน่นอนค่ะ ยังพอทนไหว
อย่าดีกว่าค่ะมันลี้ลับจริงหลายคนเล่าขานถึงเรื่องราวต้นโพนี้
เล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้แล้วกันนะคะว่าที่บริเวณข้างบ้านเลขที่ห้า
สิบแปดทับหนึ่งหมู่สิบเอ็ดตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชาย
จังหวัดอ่างทองเนี่ยนะคะมีต้นโพต้นนี้อยู่เรื่องราวก็คือว่าทางเจ้าของบ้านเนี่ย
ได้ให้คนมาตัดต้นโพเพื่อเป็นการตกแต่งให้เป็นพุ่ม อยากให้มันดูดีสวยงาม
แต่ปรากฏว่าใครมาตัดก็มีอันเป็นไปอะค่ะโอ้
โดยตัวเจ้าของบ้านเองก็คือนายสมหวังช่างจัดอายุหกสิบห้าปีก็ต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง โอ้
ส่วนภรรยาอายุหกสิบสามปีก็ป่วยแล้วก็เสียชีวิตเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วอะ
นี่ก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องลี้ลับที่เกิดจากต้นโพต้นนี้ ครับ
นะคะเมื่อมีใครมาสั่งให้ตัดหรือว่าได้ใครก็ตามที่ไปตัดแล้วจะมีอันเป็นไปทุกคน อ่า
คุณผู้ชมยังฟังเรื่องราวจากคุณสมหวังต่อนะเป็นเรื่องราวที่เขาเล่ามาเป็นความเชื่อของเขา
เขาบอกว่าเมื่อปีที่ผ่านมาได้ให้คนมาตัดต้นไม้ทำการตัดต้นโพเก่าแก่อายุกว่าร้อยปีนี้ข้างบ้านนะคะ
ครับเพื่อที่จะทำให้มันเป็นพุ่มสวยงามอะแล้วก็ทำการถมดินเป็นที่เก็บของอืม
ซึ่งก่อนที่จะตัดก็ได้มีการจุดธูปบอกกล่าวตามความเชื่อบอกแล้วว่าจะให้คนเนี่ยมาตัดต้นไม้ อืม
แต่ต่อมาภรรยาก็เจ็บป่วยขึ้นมาเกิดอาการเดินนั่งลำบากท้ายที่สุดก็เสียชีวิตไป โอ้
ส่วนตัวพี่สมหวังเจ้าของบ้านเองเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่นะปัจจุบันนี้
หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นพี่สมหวังก็พยายามจุดทูปบอกกล่าวอีกครั้งหนึ่ง
แต่คราวนี้เป็นการบอกกล่าวเพื่อขอขมาลาโทษแล้วก็บอกด้วยว่า
แต่คุณผู้ชมปัจจุบันนี้พี่สมหวังก็ยังป่วยติดเตียงเดินเหินไปไหนมาไหนไม่ได้อยู่นะ
ทีนี้ไปถามคุณสุนทรมุ่งเขม่นอายุหกสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นน้องเขย
เขาเล่าให้ฟังนะคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องลี้ลับตามความเชื่อ
ว่าต้นโพนี้เป็นต้นโพออาถรรพ์

ได้พูดจาดูถูกลบหลู่
ไม่เชื่อความลี้ลับของต้นโพ

เดี๋ยวจะเอารถมาขุดต้นโพออกไปเลย

คุณสุนทรก็ต้องล้มภายในบ้าน

เหตุการณ์เป็นยังไงไปฟังเสียงเจ้าตัวกันเลยค่ะ โพต้นนี้อาถรรพ์ครับ
ด้วยความที่พี่สุนทรเขาไม่เชื่อ

แต่ทั้งหมดทั้งมวลประกอบเรื่องประกอบเรา
แล้วพี่สุนทรก็เลยบอกว่ามันก็เป็นความเชื่อเหมือนกันนะ
ว่าต้นโพต้นนี้อาถรรพ์ตอนนี้ก็เลยต้องคิดหาล่ะ
ว่าจะดูแลต้นโพต้นนี้ยังไงหรือจะมีการดูแลจัดการแบบไหน

เอาล่ะเรื่องของความเชื่อนะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย